ยออกไปนี่ฮะรายเดอร์หัวร้อนคุณผู้ชมลองดูนะ
คืออย่างนี้รายเดอร์เนี่ยเขาไปรับส่งอาหารที่ร้านอาหารร้านหนึ่ง
ผัวเมียเป็นเจ้าของร้านปรากฏว่าคือเขาเนี่ยต้องไปเอาของถึง
ถึงตรงที่เขาเขาจะส่งของแต่รายเดอร์บอกไม่เอา
ผมรอตรงนี้ผมรอที่รถพี่ทำของเสร็จแล้วพี่เอามาส่งผมตรงนี้ดิ
โอ้โหผัวเมียเขาก็แจ้งไปทาง ไปทางต้นสังกัดเนี่ย
แล้วพอแจ้งไปทางต้นสังกัดเขาไม่พอใจวันรุ่งขึ้นเขามาทำแบบนี้เลย
โอ้โหผมเห็นแล้วผมยังขนลุกเลย
เออผ่าเข้ามาแบบนั้นเลย

จับภาพตอนที่รายเดอร์หัวร้อนคนนี้เข้ามาแทงเจ้าของร้านนะฮะ
คือกล้องมันอาจจะเบลอหน่อยแต่ดูรู้ว่า
เราทำลูกศรให้ดูหมดว่าใครเป็นใคร
นี่จะแทงผู้หญิงเลยนะแกโอ้โหมันปรีเข้าหาผู้หญิงก่อนเลยพี่ต้น
เจ้าของร้านผู้หญิงพอเจ้าของร้านผู้ชายเห็นนะ
ก็ออกมาขวางเจ้าของร้านผู้หญิงมีจังหวะหนึ่งนะฮะ
พอเหตุการณ์มันเริ่มจะ ดำเนินไปสักพัก
พี่ผู้หญิงคนที่เสื้อขาวเนี่ยวิ่งจู๊ดหนีออกไปเลย
พอหาจังหวะได้หนีตายอะนะฮะแต่ผู้ชายเนี่ยเอามือรับมีดอะนะครับ
บาดเจ็บไปเลยผู้หญิงเจ้าของร้านเอาคลิปนี้มาโพสต์
แล้วก็เล่าบอกว่าก่อนน่าจะเกิดเรื่องวันหนึ่งนะ
รายเดอร์ในคลิปเนี่ยไม่ยอมแต่งชุดรายเดอร์เหมือนคนอื่นหรอกนะ
แล้วมารอรับอาหารที่ร้านบอกให้เดินไปส่ง
เดินไปส่งที่จุดจอดรถแต่ทางร้านบอกว่า
เราไม่ได้ทำแบบนั้นและเราไม่สะดวกที่จะทำให้แบบนั้น
โอ้โหรายเดอร์คนนี้มันโวยวายเว้ย
โวยวายด่า เออด่าทอ เนี่ยมา ชุดดำๆเงี้ยเหรอ
คำว่ากูในใจแล้วจะรู้ไหมว่าพี่คือรายเดอร์
เออนั่นน่ะดิเขามียูนิฟอร์มให้ใส่
ทำไมไม่ทำเนี่ยฮะคือเข้ามาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็ขู่คุกคามจะทำร้ายเคราะห์ดีนะรอปภมาห้ามไม่ทัน
จากนั้นเจ้าของร้านก็แจ้งพฤติกรรมแบบนี้นะไปที่ต้นสังกัด
พอวันรุ่งขึ้นรายเดอร์คนนี้มาเอามีดไล่แทงแบบนี้เลยคุณผู้ชม
นี่ฮะหลังเกิดเหตุเจ้าของร้านไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้แล้วนะ
แล้วเดี๋ยวจะติดตามรายเดอร์คนนี้เนี่ยนะครับมาดำเนินคดี
คุณผู้ชมเห็นเป็นอย่างไรล่ะแบบเนี้ยแต่ว่าโอ้โห
ไม่น่าจะเห็นเป็นอื่นได้แล้วฮะ ค่ะ อาชีพขาขึ้นของคุณ
หม้อข้าวตัวเองเลยเนี่ย ไอ้วันก่อนวันก่อนก็อะไรนะรายเดอร์เอาของส่งเสร็จใช่ไหมพี่ต้น
อันนี้ยังโอ้โหมาหัวร้อนใส่เขาแบบนี้อีก